ขอให้ท่านให้โอกาส กับพวกผมพวกเราที่อยู่ที่นี่
โดยคุณประชาเป็นผู้นำนี้ ได้ทำงานให้ประชาชนครับ
การใช้มติตามข้อ สี่สิบเอ็ด ดำเนินการใช้ได้
ก็คือไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้
ในสมัยประชุมนี้ผมขออนุญาต ประชุมครับ ขออนุญาต ท่านประธานครับ
คุณผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ว่าการประชุมรัฐสภา
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีทั้งสองครั้งที่ผ่านมา
บุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการคุมเกม
และสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์ได้ในหลาย
หลายโอกาสก็คือประธานสภาท่านอาจารย์วันนอร์คุณวันมูฮัมหมัดนอมธา
แต่ทีนี้ค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้
มันทำให้เกิดข้อคำถามว่าการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเป็นอย่างไรบ้าง
คือให้ความเป็นธรรมกับท่านว่าหลายคนก็ชื่นชมท่าน
ว่าทำหน้าที่ได้ดีถูกต้องแล้วดีแล้ว
แต่คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย

เพราะว่าข้อวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย
ผมเองเนี่ยเมื่อวานพยายามหาช่องทางหาทางออกให้
คุณจะเสนอยติหักโดยที่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ย
นะครับ โดยไม่มีช่องทางที่ชอบด้วยข้อบังคับเนี่ย
ผมก็ไม่ยอมพยายามเสนอ ให้เป็นอำนาจการวินิจฉัย
ของรัฐสภาไปนะครับเมื่อมันออกมาอย่างนั้นเนี่ย
มันก็ต้องยอมรับ ไม่มีใครพอใจครับ
ในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
พูดตรงเลยว่าไม่พอใจอย่างมาก
คือมันมีคำถามว่าทำไมประธานรัฐสภา
ไม่ใช้ดุลพินิษฐ์ว่ามันมีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ในการให้คุณพิทาเสนอชื่ออีกครั้งหนึ่ง
พอไปใช้วิธีลงมติยังไงมันก็แพ้แน่นอนอยู่แล้ว

แหมอุตส่าห์เชิญท่านมาเป็นคนกลาง
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนาะให้ท่านมาเป็นประธานสภาเนาะแล้วก็ แหมแล้วมาบอกไม่พอใจท่านนึกออกไหมคะ ก็ก็เนี่ยแหละค่ะก็คุณหมอชลน่านบอกว่าก็ก็ไม่พอใจจริงๆแหละเพราะว่าพยายามหาช่องทางให้
ธานใช้ใช้ดุลยพินิษฐ์เหมือนที่พี่อุ๋ยอธิบายอะค่ะแต่พอให้ลงมติออกเสียงกันอย่างเงี้ย
มันก็แพ้ไงมันก็แพ้ ก็เลยมองว่ามันมันไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่
แต่สุดท้ายเนี่ยพอบทสรุปมันออกมาเป็นแบบนี้
ทุกคนก็รู้สึกลำบากเพื่อไทยเองก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะมันกลายเป็นบรรทัศน์ไปแล้วไงคะในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีว่า
มันเป็นญัตติ เสนอชื่อคนเดิมซ้ำไม่ได้ ยกเว้นแต่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอืม
ประธานสภาก็ใช้ดุลยพินิจได้ หรือไม่ก็รอสมัยประชุมหน้าเลย
โอ้โหทีนี้ ค่ะพอ มันออกมาเป็นแบบนี้มันเป็นบรรทัดฐานไป แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า หมด
เพื่อไทยก็ลำบากใจลำบากเหมือนกันถ้ามีโอกาสเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็มีโอกาสที่จะไม่ผ่าน แล้วพอไม่ผ่านก็เสียแบบตัวเล่นดีๆไปหนึ่งท่านเลยอย่างนี้ค่ะ
มันก็ยากจริงที่จะผ่านด่านไปได้ ทีเนี้ย ปัญหาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยจะเอายังไง
สำหรับการโหวตครั้งต่อไปคือมันต้องชัดมันต้องชัวร์มันต้องมั่นใจว่าจะไม่แบบไม่ถูกตีตกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อข้อบังคับมาถูกวินิจฉัยอย่างเงี้ยทุกคนเป็นห่วงครับ
คนเป็นห่วง เพื่อไทยเองเนี่ยตกภาระลำบากถ้ากรณีเราเราได้โอกาสเป็นแกนนำนะครับที่ต้องไปแสดงหาความมั่นใจว่าก่อนจะเสนอเนี่ยคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณจะผ่าน ไม่มีใครรบบนสมรภูมิที่แพ้แล้วรบนะครับใช่ไหมครับ เราก็เสียคนของเราไปด้วยเกิดเรามีคนเดียวเนี่ยเราเสนอไม่ได้เนี่ยมันจบเลยนะครับ

หมอชนนั่นบอกเกิดเรามีคนเดียวเราทำยังไง

ใช่ค่ะมันเลยตีกรอบเอาไว้หมดเลยไงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ย้อนไปดูคลิปการลงมติที่ประชุมรัฐสภาที่เมื่อวานนี้นะคะ
ที่มันกลายเป็นอะเป็นยัตติซ้ำเสนอชื่อคุณพิธารอบสองไม่ได้ขัดต่อข้อบังคับข้อที่สี่สิบ
แล้วก็คุณวิโรธลักษณะอดีศรสสเก้าไกลก็พยายามจะชี้แจงหรืออะไรแบบนี้
แต่สุดท้ายพอผลออกมาแบบนี้พอผลออกมาปุ๊บก็ยังมีคนยกมือจะถามจะพูดอะไรกันต่อใช่ไหมคะ
แต่ท่านอาจารย์วันนอร์คือปิดเลยเนี่ยขึ้นอย่างนี้เลยอะแล้วปิดเลยแล้วลุกเลย
เห็นไหมคือตอนตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเสียงคุณวิโรธ
ขอหารือ ออดมาเลยค่ะ คุณวิโรธเอา ปิดเลยแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลย
เหมือนปิดรายการถ่ายทอดจากทางรัฐสภา เจอกันใหม่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปเลยอย่างนั้น ใช่ค่ะ